คุณผู้ชมมาติดตามถอดสูตรนะครับเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้
ถอดสูตรนั้นจะเป็นแง่คิดแนวคิดหลักคิดของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำไปปรับใช้กับชีวิตของตนเองนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของค่ายสหพัฒน์หรือว่าสหพัฒนพิบูลนะครับ
ธุรกิจนี้ยืนหยัดต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้มาเจ็ดทศวรรษแล้วนะครับ
แล้วก็ยังคงอยู่ต่อไปได้นะครับมีบริษัทในเครือกว่าร้อยแห่ง
แล้วก็สร้างรายได้ต่อปีนับแสนล้านบาททีเดียว
ภายใต้การนำของคุณบุญชัยโชควัฒนาสารต่องานจากรุ่นคุณพ่อ
หลักการการบริหารงานของคุณบุญชัยก็คือว่าต้องใส่ใจครับ
แล้วก็ไม่เคยท้อถอยไม่เคยยอดท้อต่อปัญหาอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาครับ
คุณบุญชัยเขาโปรดปรานเรื่องของการซ่อมรถ
แล้วก็สามารถคิดค้นปรัชญาจากการซ่อมรถ
แล้วก็นำมาใช้ในการทำธุรกิจจึงสามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
แล้วก็คิดว่าต่อไปยังคงอยู่ได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งต่อไปนะครับ
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
รถหรูยี่ห้อดังและรถยนต์สปอร์ตตั้งแต่ยุคคลาสสิกจนถึงรุ่นปัจจุบัน
ที่จอดเรียงรายอยู่ในโรงรถจนล้นไปถึงสนามย่า
ล้วนเป็นรถคู่ใจของบุญชัยโชควัฒนา
ประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
ผู้กุมบังเหียนธุรกิจการจัดจำหน่ายสินค้าของกินของใช้
ที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี
บุญชัยบอกว่าเวลาว่างจะคลุกคลีอยู่กับรถคู่ใจ
ตรวจเช็คสภาพและดูแลรถเหมือนกับดูแลลูก
ผมว่าผมเป็นเกิดมามีสัญชาตญาณของความเป็นช่างสูงมาก
เกิดมาก็ชอบซ่อมซ่อมนู่นซ่อมนี่
ตอนเด็กๆก็ซ่อมจักรยานก่อนนะฮะ
มอเตอร์ไซค์แล้วก็มาซ่อมซ่อมรถ
ซ่อมไปซ่อมมาแล้วมันรู้สึกมันผูกพันนะฮะรถเรา
แต่ละคันแต่ละคันที่มันเสียแล้วเรามาซ่อมจนมันดีมันภูมิใจ
ถึงบอกเหมือนลูกเลยไงแล้วก็ขายไม่ขายไม่ได้

ความสนุกที่ได้เรียนรู้และซ่อมรถแต่ละคัน
ทำให้บุญชัยได้ฝึกฝนสติปัญญาในการแก้ปัญหา
ซึ่งนำไปประยุกต์ใช้กับงานหรือเรื่องอื่นๆได้อีกด้วย
ปัญหามาไม่ไม่ทำให้เครียด

รถเนี่ยสามสิบสี่สิบคันเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวัน

ฉะนั้นก็ ผ่านไปแล้วแล้วก็

แล้วบางทีมันเป็นการฝึกฝนสติปัญญาของเราด้วย

จากร้านโชว์หวยเล็กที่ใช้ชื่อว่า
เฮียบเส้งเซียง ย่านเยาวราช
ก้าวขึ้นสู่อาณาจักรธุรกิจแสนล้าน
ในฐานะผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค
ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศในนามสหพัฒน์
ความสำเร็จล้วนเกิดจากความมานะอดทน

ของดรเทียมโชควัฒนา
บิดาของบุญชัยโชควัฒนา
ที่กลายเป็นคัมภีร์สำคัญในการทำธุรกิจ

คุณพ่อผมเป็นคนที่ ทำงาน
มีความตั้งใจสูงมุ่งมั่น

นะครับสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
ทำทำมันยากหน่อยก็เลิกยากหน่อยก็เลิก

ซ่อม ยี่สิบ ปีก็ยังทำต่อไม่ไม่ยอมหยุด

และสิ่งที่พ่อสอนไว้ก็คือว่าต้องเป็นคนดี
เราต้องดีต่อ ส่วนรวมนะฮะเราดีต่อประเทศชาติ
การขายสินค้าของสหพัฒน์ให้ประสบความสำเร็จ
นอกจากอาศัยความร่วมมือของพนักงานทุกคนแล้ว
ยังยึดหลักสินค้าต้องดี มีคุณภาพ
และแตกต่างจากคู่แข่ง
สินค้าเนี่ย ให้สำเร็จเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีคุณภาพ
แต่ยังไงต้องต้องเน้นคุณภาพก่อนนะครับ
แล้วก็ทำยังไงให้ให้ผู้บริโภครับรู้ถึงคุณภาพนั้น
ว่า เรามีอะไรดีในนั้น

เราต้องสินค้าเราที่ออกไปต้องมีความแตกต่าง
ดีกว่าของคนอื่นดีกว่าของคู่แข่ง

ถ้าถ้าเท่าเขาหรือ ด้อยกว่าเขาเนี่ยไม่มีทางสำเร็จได้
ฉะนั้นสินค้าสำคัญมากที่ต้องสร้างให้มีคุณภาพดี

อนาคตสหพัฒน์บุญชัยสรุปนิยามแบบกระชับ
ได้ใจความว่าต้องไม่จำกัดและปิดกั้นโอกาสของตัวเอง

ในในใน เส้นทางอื่นบ้างนะ

อะไรที่เป็นกระแสเราก็ต้องตาม
แล้วก็เราอาจจะมีสินค้าใหม่เกิดขึ้น

มากๆไม่จำกัดตัวเองนะครับ พีรวัตร อัธน